ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไป
รวบตัวได้นะฮะไปดูนี่คือ ป่าละเมาะข้างทางนะฮะ
เขาส่วนที่กำลังกันเนี่ยเข้าไปวิ่งเข้าไปจับโอ้โหนี่ฮะ
วิ่งแล้ว นี่กระเจิดไปหมดเลยกระเจิดกระเจิง
องเก้าอี้พังหมดนะครับนี่เจ้ามือยังคงนั่งอยู่
หนึ่งคนโดนไปแล้วนะครับอันนี้คือพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ตรงนี้เป็นกลุ่มนักพนันเขามารวมตัวกัน
โหวิ่งหนีเหมือนเพิ่งแตกรังอะครับคนละทิศคนละทาง
แต่ก็ไม่พ้นมือเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาวางกำลังปิดล้อมไว้แล้ว
คุมตัวได้ทั้งหมดสามสิบคนเป็นผู้ชายยี่สิบเอ็ดคนผู้หญิงเก้าคน
นายวสันสมจิตอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะรับว่าตัวเองเป็นเจ้ามือ
ก็ชวนเพื่อนนักพนันมาตั้งวงไฮโลกันที่ป่าละเมาะ
ไม่ถึงเดือนครับก็ทำเป็นเต็นต์ชั่วคราวขึ้นมา
รวมตัวกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
เมื่อนักพนันรู้ข่าวก็มารวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นทุกอาทิตย์เลย
จากนั้นตำรวจก็ทำการยึดของกลางนะครับ
อุปกรณ์การเล่นไฮโลหนึ่งชุดมีเงินสดอยู่ตรงนั้นก็สักประมาณห้าร้อยเอง
แล้วก็กล้องวงจรปิดนะฮะแล้วก็เขาจับภาพเอาไว้นะฮะ
เพื่อป้องกันลูกค้าเนี่ยแทงเงินแทงแล้วก็เอาเงินหายไปอะไรอย่างนี้
คือเขาติดกันเองป้องกันคนขโมยแล้วก็เอาเงินออกไปอะไรแบบนี้นะฮะ

นักพนันฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลนะฮะ
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยมิได้รับอนุญาต
โดยมีเจ้ามือรับกินรับใช้พร้อมกับส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป